ไปไหนมา ฮะ ไม่ให้ขึ้นบ้าน อยู่นั่นแน่ ไม่แม่ละ
เที่ยวทุกวัน โดดลงไปได้ไงตั้งสองสามเมตร เวท
Wait มาม่า Waiting โว้ย เจ๊ ไม่ต้องบอล เข้าบ้านไปเลย เออ

เที่ยวตลอดเลยโดดลงไปได้ไงสองเมตรสามเมตร

ใช่ โดดลงไป ได้ไง ตั้งสองสาม เมตร เวท ใช่ นึกออกเลย ถ้าน้องพูดได้น้อง คงจะบอกว่าออกไป เที่ยว
เดี๋ยวก็มา แม่ เนี่ยน้องจะบ่นแบบนี้Waiting อย่าง นั้นเลย
ใช่บันไดนี้มีไว้สำหรับอะไรคะ สำหรับ น้อง อะไร บันได แมว
จริงบันไดแมวอันนี้ไม่ใช่บันไดลิงนะปกติมันเป็นบันไดลิงใช่ไหม
ใช่ แต่อันนี้เป็นบันไดแมวเพราะว่า นี่เผลอๆไม่ใช่ว่าเฉพาะแมวที่ปีนนะ
ใครอะคะ คุณพ่อบ้านใจกล้าอาจจะใช้ปีนเข้าบ้านก็ได้นะ
เออนั่นน่ะสิอันนี้ดิฉันไม่แน่ใจแต่ดิฉันเชื่อว่านี่ไม่น่าจะใช้กัน
นี่ไม่น่าจะเป็นการใช้บันไดครั้งแรกน่าจะไม่ใช่การหนีออกจากบ้านครั้งแรกของเจ้าน้องดำตัวนี้
เหมียวตัวนี้แสบแล้วก็ฉลาดมากนะคะแต่ก็ยังดีมันกลับบ้านได้
คุณชนะคุณระวังเจ้าทองขาวไปไหนมา
ว่ามันจะพลวดพลาดออกหน้าต่างไประวังมันจะกลับไม่ได้
ผมเพิ่งมารู้ทีหลังว่ามีคนมาเล่าให้ผมฟังว่าไงคะ
ว่ามันมีแมวซึ่งเป็นเพศเมียมาป้วนเปี้ยนอยู่หน้าบ้าน
ช่วงนี้มันเป็นแบบว่าฤดูสัตว์ผสมพันธุ์ จริง
แมวผมซึ่งเป็นเพศผู้ มันก็เลยจ้องหน้าประตูตรง หน้าต่าง ทุกวันค่ะ เตรียมพุ่ง
ระวังนะกลับมาท้องนะ อ๋อแมวผมเป็นเพศผู้
ถ้าออกไปข้างนอกกลับมาแมวซึ่งเป็นเพศผู้มันจะท้อง
ก็ไม่แน่ไม่แน่คุณอาจจะได้ทายาทลูกแมวมาอีกมากมาย
คุณก็ต้องรอดูนะฮะ แต่ก็บอกมาแล้วแหละบอกทองขาวแล้วแหละ

ทำอะไรต้องรู้จักรับผิดชอบให้เหมือนเจ้าของ
ได้แล้วดิ
เดี๋ยวค่อยเล่าเรื่องคุณชนะน่าจะเยอะ
บางทีผมก็ไม่อยากคุยกับคุณเลย

มานี่จะบอกเลยว่าเรื่องของการเข้าใจผิด